เมื่อวานนี้ค่ะ สิบเอ็ด ตุลาคมก็เป็นวันพิธีชาปนกิจนะคะของอดีตนักแสดงดังยุค เก้าสิบ คุณผิงพิมพาพรค่ะ
ซึ่งก็มีเพื่อนนะคะรวมไปถึงคนในครอบครัวแล้วก็คนใกล้ชิดมาร่วมไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้ายด้วย
พี่โอพักจีรานะคะก็ได้เดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยแล้วก็ได้เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐ
ถึงความผูกพันของตัวเองกับครอบครัวของคุณผิงเธอบอกว่าสนิทกับพี่ชายของผิงก่อนนะคะ
หลังจากนั้นก็มาสนิทกับผิงด้วยเพราะว่าคุณผิงเนี่ยเป็นคนน่ารักนิสัยร่าเริงอย่างที่ทุกคนได้สัมผัสกันนั่นแหละ
ช่วงที่คุณผิงป่วยเนี่ยต้องฟอกไตอาทิตย์ละสามครั้งเลยนะคะโอ้โหคือครึ่งชีวิตเลยนะ
ซึ่งก็ได้เจอแล้วก็พูดคุยให้กำลังใจกันอยู่บ่อยผิงเองก็มีกำลังใจที่ดีแล้วก็พร้อมที่จะสู้กับการรักษานะคะ
นอกจากนี้ค่ะพี่โอยังบอกอีกนะคะว่าถ้าพบหน้ามีจริงก็ขอให้น้องผิงเนี่ยเกิดมามีร่างกายแข็งแรงไม่ ต้องประสบพบเจอกับโรคร้ายอะไรอีกเลยค่ะ ค่ะ
ตอนที่แสนดีคลอดหรือว่าตอนเด็กๆเงี้ยเขาก็จะชอบเล่นกับแสนดีอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆช่วงที่เขา happy อะเราเจอเขาน้อยกว่าช่วงที่เขาป่วยอีกเออเพราะว่าช่วงที่เขาป่วยเขาก็จะไปไหนไม่ได้ค่อยได้ พี่ก็จะเป็น part แบบถ้าใคร happy พี่ก็จะโอเคนะหมายถึงว่าเราก็มีชีวิตของเราไปแต่ว่าเนี่ยช่วงที่น้องป่วยอย่างเงี้ยเขาก็จะมาปรึกษาหรือว่ามาเจอเรา เราเยอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
น้องเขาต้องฟอกไตอาทิตย์ตั้งสามครั้งเขาก็โอเคเขาก็เขาก็สู้นะแต่บางทีร่างกายมันพอนานแล้วอะมันก็คงอ่อนแออะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้น้องไป สบายไม่ได้มีอะไรต้องห่วงแล้วแล้วก็ขอให้ ถ้า เอ่อเหมือนถ้ามันมีจริงก็ขอให้อยู่ในภพภูมิที่ดีหรือว่าถ้าเกิดดีหรือว่าถ้าเกิดดีหรือว่าถ้า คุณมากๆนะคะสำหรับ
ติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ